คือพี่ก็ชอบนะแต่พี่ต้องใส่ไอ้น้ำมันน้อยหน่อยเพราะ มันจะ หวานอ๋อหวาน
เออแต่ว่าผมเนี่ยแพ้ชาวต่างชาติคนนี้ครับ
I feel heaven. Wow, heaven. I feel heaven. So many flavors like in, in my mouth, an orchestra, all flavors playing. Really, really, really wonderful. Wonderful. Mm. อีกครั้ง โอ้ย Wow, why, why, why don't? โอ้ย โอ้ย อ๋อ อ๋อ เออ ไม่ใช่ไม่ใช่ อร่อย อร่อยเออ ไม่ใช่เฮ้ย
โอ้โหชาวชาวต่างชาติคนนี้กินเมี่ยงคำครั้งแรกในชีวิตครับเอามือทาบอก

ท่าทางเขามันแบบเปรมปรีแบบมันปลื้มปริ่มสุด

โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นเพราะคุณ

ปลาเหลาะกินอีกคำป่ะเนี่ยเออนี่ครับ
คือจะชิมคำต่อไปด้วยคลิปนี้นะครับ
นายประภาษณ์ชนสรานนท์นักแต่งเพลงแล้วก็ศิลปินแห่งชาติ
เล่าบอกว่ามีคนส่งคลิปมาให้จำชื่อคนถ่ายไม่ได้หรอกนะครับ
พี่ประภาษณ์บอก แต่เห็นว่าการส่งเสริมอาหารไทยมันดี
ก็เลยเอามาเผยแพร่ชาวต่างชาติคนนี้บอกว่า
คือแสดงว่าเขารู้จักเอกลักษณ์ของอาหารไทย
แล้วที่ดอมบอกมันมีความซับซ้อนทางรสชาติ
คือจะเปรี้ยวก็เปรี้ยวนิดจะหวานก็หวานมา

ผักที่ห่ออยู่ก็จะขมนิดนึง
เออนี่แหละครับอาหารไทย

โอ้โหผู้ชายชาวต่างชาติคนนี้หยิบเอาเมี่ยงคำ
ถือในมือแล้วโชว์เป็นภาษาอังกฤษบอกว่าค่ะ
เมี่ยงคำถ้าคุณได้กินอาหารแค่อย่างเดียวในชีวิต

มันน่าตื่นเต้นมาก
เหมือนรวมเอารสชาติทั้งหมดของประเทศไทยห่อเอาไว้ในใบ
ความสุขโอ้โห มันดีมาก คุณห้ามออกประเทศ ถ้ายังไม่ได้กินเมี่ยงคำ
คืออวยกันแบบคว่ำถังกำลังหม้อกระมังหม้อเลยแหละนะครับเขาบอกมันวิเศษมากถ้าได้กินของว่างชนิดนี้
กินของอร่อยกับการกินเมี่ยงคำนะ
นี่คือสิ่งที่เขาบอกให้เราแต่มันคือเรื่องจริงมันคือเรื่องจริง
นี่แหละครับถ้ามันออกจากปากชาวต่างชาติแบบนี้นะ

คนต่างชาติเขาเฮ้ยมาประเทศไทยนอกจากต้มยำกุ้งผัดไทยแล้ว

ข้าวเหนียว มะม่วงเออมีเมี่ยงคำด้วย ข้าวเหนียวมะม่วง ใช่เออนะครับ
นี่พอพูดแบบนี้แล้วอยากกินเลยอะ อยากหาเมี่ยงคำ กินเลยอะ เออใช่นี่